เฮ้ยอะไรจะขนาดนั้น
ก็เขาบอกว่าเกาะคำชโนธออกประกาศแล้วว่าปิดเกาะต่อจนถึงสามสิบเมษายนค่ะ

แต่มันก็ดีในเรื่องที่มันไม่ดีมันก็มีสิ่งดี
เพราะว่าปิดเกาะคนก็จะได้ไม่ไปรวมตัวกันถูกไหม
เนื่องจากว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าตอนนี้
ต้องบอกว่ายังคงน่าเป็นห่วงอยู่นะคะในประเทศไทยของเรา
คุณนิรัติพงศิษฐิถาวร
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเนี่ยก็เลยมีคำสั่ง
ปิดสถานที่ที่เสี่ยงต่อการแพร่เชื้อของโรคติดต่ออันตราย
ทางจังหวัดอุดรธานีก็เลยประกาศสั่งปิดสถานที่สุ่มเสี่ยงทั้งสิ้น
จำนวนสี่สิบแห่งตามท้ายคำสั่งนะคะ
ซึ่งหนึ่งในสี่สิบแห่งก็มีสถานที่ที่ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ที่มีนักท่องเที่ยวมาเป็นจำนวนมากเลย
แล้วก็ต่อปีมากันเยอะมากเลยนะคะ
เกาะคำชโนธแห่งนี้ที่วังนาคินเนี่ยค่ะ
ใครที่วางแผนจะเดินทางไปสักการะพ่อปู่แม่ย่า
หรือว่าจะไปขอโชคขอลาบช่วงเมษายนนะคะ
พักไปก่อนนะคะต้องบอกว่าพักก่อน
อยากให้เธอพักก่อนเพราะว่าเกาะคำชโนธปิดค่ะ
จะปิดต่อไปจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้
หรือมีหรือนะจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงนะคะ
เบื้องต้นนี่ก็เปลี่ยนแปลงแล้วว่าปิดต่อยาวไปจนถึงสามสิบเมษาเนาะ
ได้ยินแบบนี้อย่าเพิ่งเสียอกเสียใจแบบดิฉัน
เพิ่งโวยวายกันไปนะคะทั้งหมดทั้งมวลอย่างที่บอกแหละ
ในเรื่องที่มันไม่ดีมันก็มีสิ่งดีเพราะว่า
เพื่อความปลอดภัยของทุกท่านนั่นเอง
ซึ่งในขณะที่เกาะเนี่ยปิดนะคะเจ้าหน้าที่อาสาสมัครรักษาดินแดน
แล้วก็เจ้าหน้าที่ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน
หรือว่าราศดรอาสาสมัครในพื้นที่เขาจะเข้ามาผลัดเปลี่ยนกันทำความสะอาด
เห็นไหมคะเขามีการมาทำความสะอาดทั้งภายในและก็ภายนอกเกาะ
เพื่อเตรียมความพร้อมที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวอีกครั้งนั่นเอง
เอาเป็นว่าตอนนี้ต้องอดใจรอนะอดใจรอกันนิดนึง
แล้วก็อยู่บ้านยังไงรักษาเนื้อรักษาตัวให้แข็งแรงให้ปลอดภัย
นี่แหละเมื่อเราแข็งแรงแล้วเดี๋ยวเราค่อยออกมาเจอกันนะ
เมื่อแข็งแรงแล้วเราจะได้มีเรี่ยวมีแรงในการไป
สาธุไปเดินเดินทางไปไหว้พระเสริมดวงในหลายๆที่ได้